ที่ถนนสาย สามสามหนึ่ง กบินบุรีสัตหีบ
แล้วก็มีรถคันหนึ่งที่ประสบอุบัติเหตุเขาคว่ำอยู่
และทีนี้ครับผู้ชายคนหนึ่งเป็นพลเมืองดีนะคุณนะ
ก็ลงไปช่วยนะครับลงไปช่วยด้วยการใช้ไฟฉายเนี่ย
โบกรถคันอื่นเพื่อป้องกันอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
ปรากฏว่าเขาซวยซะเองคุณ

ส่าห์เป็นพลเมืองดีมาช่วยเรื่องของอุบัติเหตุ
จอดรถทิ้งไว้ข้างทางโดนขโมยรถซะเองนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเวลาสักประมาณสามทุ่มของเมื่อคืนนี้
ตำรวจสพคลองกิวได้รับแจ้งจากพลเมืองดี
ที่เข้าช่วยเหลือผู้ประสบเหตุรถเก๋งพลิกคว่ำ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายสามสามหนึ่งกบินบุรีสัตหีบขาเข้าสัตหีบ
ที่บ้านมาบคล้าที่หมู่สี่ตำบลคลองกิว
อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะครับ
ผู้เสียหายที่ถูกขโมยรถก็คือนายเอนามสมมุตินะครับ
มาจากการส่งเพื่อนที่จังหวัดจันทบุรี
มุ่งหน้ากลับบ้านพักที่อำเภอศรีราชา
และขณะขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุ
พบว่ารถเก๋งพลิกคว่ำอยู่กลางถนน
เขาเลยชะลอแล้วก็จอดรถริมถนนตรงเลนซ้ายสุดนะครับ
พร้อมกับพลเมืองดีคนอื่นที่ขับมาทางทิศทางเดียวกัน
ก็จอดรถเพื่อที่จะให้การช่วยเหลือ

ทีนี้ครับเขาก็มาช่วยโบกรถที่ขับไปมา
โดยการใช้ไฟฉายแล้วก็ไฟฉายที่ส่องจากโทรศัพท์มือถือเนี่ย
คอยโบกรถคันอื่นเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุชนซ้ำ
แต่ระหว่างที่เขากำลังช่วยบกรถอยู่นั้น

ปลายตาเหลือไปมองเห็นรถสีดำคันหนึ่ง

แล้วก็ไปชนถังขยะแล้วก็ม้าหินอ่อน
เขาก็เอ๊ะนั่นมันอุบัติเหตุซ้อนหรือเปล่า

เขาจำได้ว่ารถคันสีดำคันนั้นคือรถของเขาเอง
เนื่องจากตรงปลายกระจกมองข้างหรือว่ากระจกหูช้าง

แล้วก็เขารู้เลยว่าไฟท้ายของเขา
เวลากดไฟกระพริบไฟมันจะกระพริบถี่มากกว่ารถคันอื่น
เขาเลยมั่นใจเลยนั่นมันรถฉันนี่นะแล้วใครขับไป

เห็นคนร้ายเป็นชายใส่เสื้อสีเข้ม

วิ่งหลบหนีไปทางตลาดบ้านมาบคล้า
ทีนี้ครับเขาวิ่งไปดูรถนี่รถของเขาเองนะคุณ
สภาพได้รับความเสียหายเหมือนกันกันชนหน้าหลุด
เพราะมันไปชนม้าหินอ่อนแล้วก็ชนถังขยะนี้ใช่ไหมฮะ
ทีนี้ครับเขาก็ขึ้นรถจะขับไล่ตามคนร้าย
ไปทางตลาดบ้านมาบคล้าแต่ไปไม่เจอนะครับ
เขาก็เลยขับรถย้อนกลับมาจนถึงจุดที่เกิดอุบัติเหตุครั้งแรก
โอ้โหเขาบอกว่าสายหน้าเลยเขาสายหน้าเลยคุณ
โอ้โหเขาอุตส่าห์เป็นพลเมืองดีไปช่วยเหลือคนอื่น
แต่ปรากฏว่ามีเจ้าคนร้ายจะมาซ้ำเติมเหตุนะครับ
ฟังเขาเล่าให้ฟังนะฮะ
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยพี่จอดรถอยู่ฝั่งไหนฮะ

ทีนี้ในจังหวัดที่เผลอก็ไม่รู้ว่าใคร

คือพี่คนนี้เขาบอกว่าจังหวะที่เขาลงจากรถเขา
เพื่อจะรีบมาช่วยเรื่องอุบัติเหตุ
เขาก็เสียบกุญแจไว้แหละนะฮะหรือว่าไม่ทันได้ล็อกรถ

เพราะว่าจะรีบมาช่วยเหลือชีวิตคนอื่นนะครับ
แต่ปรากฏว่าถูกขโมยแบบนี้นะฮะ

อาสากู้ภัยคนหนึ่งก็คือนายพนัทพงศ์สิงหานะครับ
ก็เปิดเผยบอกว่าตอนนี้ตัวเขาเองก็หวาดระแวงเหมือนกัน
หลังจากเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับพลเมืองดี
เพราะว่าเวลาที่อาสากู้ภัยไปช่วยเหลือในเรื่องของอุบัติเหตุ
ก็มักจะติดเครื่องยนต์แล้วก็เปิดไฟเอาไว้
เพื่อเป็นสัญญาณเตือนรถที่ผ่านไปผ่านมาที่เกิดเหตุนั้นให้ระมัดระวัง
ทีนี้ครับตัวอาสากู้ภัยบอก
แหมพอมีประสบการณ์ที่เกิดกับพี่พลเมืองดีแล้ว
ผมเนี่ยเวลาที่จะไปจอดรถช่วยเหลืออุบัติเหตุครั้งอื่นเนี่ยครั้งหน้าเนี่ย
ก็ต้องดึงกุญแจออกบ้างแล้วล่ะ
เพิ่มความระมัดระวังกับรถของตัวเองมากขึ้นแล้วล่ะนะครับ
หรืออาจจะให้เพื่อนยืนเฝ้ารถแล้วก็ทรัพย์สินมีค่าของรถเอาไว้
ขณะที่กู้ภัยลงไปช่วยเหลือผู้ประสบเหตุนะครับ
แม่ใส่หัวจริงนะคุณนะเรื่องนี้มาซ้ำเติมกันแบบนี้นะ